ส่วนเรื่องของไฟเซอร์ที่จะฉีดให้ใครมีเงื่อนไขอย่างไร
ล่าสุดนะอธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์โอภาสออกมาเปิดเผยแล้วนะครับ
เงื่อนไขสำหรับการฉีดไฟเซอร์ให้กับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ด่านหน้า
ใครจะได้รับการฉีดและใครจะไม่รับการฉีด
เรื่องของการฉีดไฟเซอร์อย่างมีเงื่อนไข
กลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองนะ
ควรจะฉีดให้บุคลากรด่านหน้าทุกคนเลยไหม

มติของคณะกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค
ระบุออกมาแบบนี้แล้วนะครับว่า
บุคลากรทางการแพทย์และก็เจ้าหน้าที่ด่านหน้า
ที่จะได้ฉีดมีดังต่อไปนี้

กลุ่มที่สามคือกลุ่มที่ไม่เคยได้ฉีดวัคซีนเลย
แต่ไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีนเลย
อันนี้คือสี่กลุ่มของคนที่จะได้ฉีด
สัดส่วนของบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ด่านหน้านะครับ
ทีนี้มีกลุ่มคนที่ไม่ได้ฉีดไหม
มี บุคลากรทางการแพทย์หรือเจ้าหน้าที่ด่านหน้า
กลุ่มที่สองคือบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ด่านหน้า

แต่จะให้สามกลุ่มนี้ขึ้นทะเบียนรายชื่อเอาไว้

ก็คือจะต้องมีรายชื่อเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นโดสเอ่อหนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นรายชื่อส่งกลับมา

โดสต้องฉีดให้ครบจริงไม่ใช่ว่าหายไป
เพราะว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะมีการกระจายข่าวบอกว่าล้านห้าแสน
โดสหายไปละ สี่หมื่น โดส
แต่เรื่องนี้นะฮะคุณหมอโอภาษอธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผยออกมานะครับ
กระทรวงสาธารณสุขยังไม่ได้มีการจัดสรรไฟเซอร์ไปไหน
ยังอยู่ในสถานที่จัดเก็บควบคุมอุณหภูมิ
มันยังไม่หลุดยังไม่ทะลุยังไม่เล็ดลอดออกไปที่อื่น
เพราะว่าช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีเหตุการณ์ต่างนานา
คือบางทีก็แชร์รูปกันไปอะค่ะแล้วก็แบบมีภาพตอนฉีด
คนก็ไปบอกว่ามาฉีดให้ถึงบ้านเลย

นี่คือมติล่าสุดของคณะกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นที่เสาร์อาทิตย์พิจารณากันเกี่ยวกับไฟเซอร์
มันมีแบบหลายแง่หลายประเด็นนะครับว่าจะฉีดให้ใครได้บ้าง